คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ชิงทองกลางห้างดังที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อย
ผู้ต้องหาแล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วทองที่ได้ไปคุณผู้ชมสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะคะ

กรณีสองคนร้ายแต่งกายชุดดำใช้อาวุธปืนบุกจี้ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ได้ทรัพย์สินเป็นสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
พระเลี่ยมทองสิบสามองค์เงินสดอีก แปดหมื่นสองพัน บาท
รวมทั้งหมดคือกว่าหกล้านห้าแสนบาทนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรนนทบุรี
ติดตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะคือนายคันศรวสุกิรันอายุสามสิบเก้าปี
อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสี่ หมู่สาม ตำบลสวนกล้วย อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี
เป็นบ้านพักคนงานแผ่นปูนพร้อมกับของกลางก็คือรถจักรยานยนต์หนึ่งคันอาวุธปืนหนึ่งกระบอก
ผู้ก่อเหตุคือนายคันศรเนี่ยรับสารภาพว่าตัวเองเป็นหนึ่งในคนร้าย
ที่ก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ร้านทองเยาวราชกรุงเทพจริง
ส่วนอีกคนนึงที่ร่วมก่อเหตุคือนายทวีวงหอมเนียมหรือตูนอายุสามสิบเจ็ดปี
อยู่บ้านเลขที่สามทับเจ็ดสิบเอ็ดถนนสุสวรรคโลกแขวงสวนจิตรลดาเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
คือหลังก่อเหตุแล้วทั้งสองคนก็แยกย้ายหลบหนีไปพร้อมกับของกลางคือทองรูปประพันธ์นะคะ
ซึ่งวันนี้นายทวีวงเนี่ยนัดหมายกันว่ากะจะมาหาเพื่อมาแบ่งทองนั่นแหละ
ทางตำรวจเองก็มีการดักซุ่มอยู่พื้นที่โดยรอบนะคะ
ช่วงสักประมาณบ่ายสองค่ะนายทวีวงได้ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
เอแม็กซ์นะคะสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับเข้ามาในพื้นที่ตำรวจเห็นก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มค่ะ
แล้วก็ตรวจค้นใต้เบาะรถจักรยานยนต์เจอของกลางจริง
ทองเหลืองอร่ามเต็มไปหมดเลยค่ะพร้อมอาวุธปืนสองกระบอก
แล้วก็นำตัวทั้งสองคนกลับมาสอบสวนที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีพื้นที่ก่อเหตุหลังจากที่ตำรวจสอบสวนทั้งสองคน
เขาก็สารภาพนะคะว่าขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
เอ็นแม็กซ์นะคะสีดำมาจากย่านพระรามสามมาก่อเหตุ
แล้วก็วนดูลาดเหลาอยู่สองครั้งพอสบโอกาสก็เลยเข้าไปลงมือก่อเหตุค่ะ
โดยนายทวีวงเนี่ยนะคะได้เข้าไปหยิบทอง
คือปีนเข้าไปในเคาน์เตอร์หยิบทองส่งให้นายคันศรเก็บใส่กระเป๋า
ทำงานเป็นขบวนการค่ะก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
โดยใช้เส้นทางมุ่งหน้าแยกพงเพชรก่อนเลี้ยวขวาไปทางเตาปูน
จากนั้นก็จอดรถจักรยานยนต์ไว้ข้างทางนะคะเพื่อที่จะลอกส ติกเกอร์สีดำที่ปิดทึบสีเดิมออก เตรียมการมาดี
ก็คือเหมือนกับเป็นการแอบแอบปกปิดนะคะจากปกติรถมันสีขาวก็ปิดสติ๊กเกอร์เป็นสีดำ
เพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยนะคะจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันหลบหนี
โดยนายทวีวงเนี่ยเป็นคนเก็บทองไว้นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีนี้ตำรวจได้ตรวจสอบประวัตินายทวีวงเพิ่มเติมนะคะ พบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ห้างโลตัสสาขาพระรามหนึ่งมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ได้เงินครั้งนั้นไปถึงสิบสามล้านบาทนะคะ
ก่อนถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ใช้เวลาสอบปากคำนานหลายชั่วโมง
ส่วนเวลาหกโมงเย็นค่ะ
ตำรวจได้นำตัวนายทวีวงไปค้นหาของกลาง
ห้องพักคอนโดแห่งหนึ่งในย่านประชาชื่น
ส่วนคิววันนี้กำหนดการวันนี้ค่ะ
ตำรวจจะคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองที่เกิดเหตุนะคะ

เฝ้าระมัดระวังกันด้วยสำหรับผู้ประกอบการนะคะ